จากกรณีคลิปเด็ดคลิปดังนะฮะที่นายพลคนหนึ่งขับรถฟอร์จูเนอร์
แล้วก็ไปชนรถจักรยานยนต์คันหนึ่งอันนี้คันที่หนึ่งนะ
และจากนั้นคนขับฟอร์จูเนอร์พยายามจะหลบหนี
แล้วก็มีคนขี่รถจักรยานยนต์คันอื่นเขามากีดขวางมาล้อมไว้
เพื่อจะจับกลุ่มตัวนายพลที่ขับรถฟอร์จูเนอร์นี้ให้ได้นะครับ
กระทั่งมีการขับรถไปชนรถจักรยานยนต์คันที่กีดขวางนั้นไว้

คันที่สองคันที่สามเข้ามาเจรจากลายเกลี่ยกับนายพลที่ขับรถฟอร์จูเนอร์ที่โรงพักก่อนหน้านี้
เมื่อวันพุธที่ผ่านมามีการโต้เถียงกันและนายพลบอกว่า
ผมไม่ได้ผิดผมยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมไปชนใครมาคันแรกผมไม่ได้ชน
เอ้าแต่ตอนนี้เขามีคลิปออกมาแล้วนะคะคุณผู้ชม
เป็นกล้องที่ติดคือเป็นรถที่ขับตามมานี่แหละ
เห็นเหตุการณ์ฟอร์จูเนอร์จังหวะที่ชนกับมอเตอร์ไซคันที่หนึ่งนะ
เขาเลยเป็นคลิปออกมาว่าไหนว่าไม่ชนไงล่ะ
นี่ไงหลักฐานชัดคุณผู้ชมไปดูคลิปล่าสุดนี้นะฮะ
นี่แหละครับในคลิปจะเห็นว่ารถฟอร์จูเนอร์ของพลตรีสุรศักดิ์เนี่ยนะฮะ
ก็กำลังเปลี่ยนเลนจังหวะนั้นมีคนขี่รถจักรยานยนต์ซ้อนสองมาพอดี
แต่ฟอร์จูเนอร์ก็ยังเบียดเลนจนเกิดการเฉียวชนกันนะครับ
แล้วทั้งคู่ก็จอดกลางถนนโต้เถียงกัน
ก่อนที่ฟอร์จูเนอร์จะขับออกไปทันที
แล้วมีจักรยานยนต์อีกหลายคันที่เห็นเหตุการณ์
ขี่รถติดตามไปเพื่อจะกีดขวางจับกลุ่มนั่นแหละครับ

เฮียเขาได้โพสต์คลิปไว้และถามไปว่า
ไหนว่าไม่ได้ชนใครมาไงไหนว่าไม่ได้ชนใครมาไง

และแฮชแท็กอย่าเกรี้ยวกราดไปผลักนักข่าวถ่ายคลิปอีกนะ
ล่าสุดครับวันนี้พลตรีสุรศักดิ์คนขับรถยนต์ฟอร์จูเนอร์

เพื่อเจรจากลายเกลี่ยกับทางผู้เสียหาย
ซึ่งเป็นคนขี่รถจักรยานยนต์และซ้อนกันมาคันแรก

คือเขาบอกว่าเขาจะไปส่งลูกนั่นแหละ
ตัวเขาฝั่งซ้ายติดกับรถฟอร์จูเนอร์
ฝั่งขวาติดอยู่กับต้นไม้ที่เกาะกลางถนนเลย
ไปไหนไม่ได้แล้วฟอร์จูเนอร์ก็เบียดมาเนี่ยนะครับ

ว่าการเฉียวชนกับรถจักรยานยนต์ต้นเรื่องนั้น
คือไม่มีคนเจ็บรถก็ไม่ได้เสียหาย
แล้วก็หลังจากนั้นไม่คิดว่าจะมีกลุ่มรถจักรยานยนต์
ขับตามกันมาล้อมหน้าล้อมหลังเยอะ

มันเปรียบเสมือนการถูกคุกคามและความไม่ปลอดภัย
จนถึงวันนี้พลตรีสุรศักดิ์บอกรู้สึกเครียด
ต้องตกเป็นจำเลยของสังคมด้วยนะครับ
หลังเจรจาไก่เกลี่ยกับคู่กรณีแล้ว
มีรายงานว่าตำรวจสนคลองตันได้แจ้งข้อหากับพลตรีสุรศักดิ์
ทำให้เกิดความเสียหายและทำให้เสียทรัพย์
อันนี้สำหรับคู่ความในกรณีแรกกรณีต้นเรื่อง
ส่วนรถจักรยานยนต์ที่เสียหายคันอื่นที่ไปตามล้อมจับ
ก็ต้องว่ากันไปอีกเรื่องหนึ่งนะครับ